คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคุณป้าเนี่ยเลี้ยงน้องมิ้นหลานหลานสาววัยสองขวบมาตั้งแต่เล็กๆเลยแล้วหลานบ่นว่าอยากได้จักรยานป้าก็เลยตัดสินใจ ซื้อของให้หลานซื้อจักรยานเนี่ยให้เป็นของขวัญวันเกิด ครับ ครับ
ปรากฏว่าน้องเนี่ยปั่นไปเล่นน้ำแล้วน้องจมน้ำเสียชีวิต ดูจังหวะที่ป้ารู้ว่าหลานเสียชีวิตป้าได้แต่พร่ำบอกว่าข่อยขอโทษข่อยขอโทษเอาดูพร้อมกันค่ะ
ป้าไม่ดูแลน้องมิ้นให้ดีจนน้องเสียชีวิต
คุณป้าเล่าให้ฟังนะคะเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
น้องมิ้นหลานสาววัยสองขวบบ่นกับป้า
ว่าอยากได้จักรยานมาปั่นเล่น
เพื่อนเขามีจักรยานกันแต่ว่าน้องมิ้นไม่เคยมี

ตัดสินใจควักกระเป๋าเอาเงิน สองพัน บาท
ซื้อจักรยานมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับหลาน
หลานได้จักรยานปั๊บหลานก็ดีใจค่ะ
เอาไปปั่นเล่นจนป้ากลับมาจากทำงานเมื่อวานนี้
ไม่เห็นหลานป้าก็เอ๊ะมิ้นหายไปไหน
ตะโกนเรียกอยู่เลยมิ้นลูกมิ้นลูก
สุดท้ายป้าไปเจอจักรยานสีชมพูคันนี้

ป้าก็มองไปเอ๊ะแล้วน้องมิ้นหลานสาวป้าอยู่ไหน
จนชาวบ้านมาบอกบอกว่าป้ามิ้นท์จมน้ำตายแล้ว

เพราะว่าหลานคนนี้ป้าก็อุตส่าธนุถนอมดูแลมาอย่างดี
น้องมิ้นท์เนี่ยเขาเป็นเด็กกำพร้าเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก

เป็นเพราะว่าป้าแท้ที่ทำให้หลานต้องมาจบชีวิต
เมื่อเช้านี้คุณผู้ชมญาติเนี่ยก็มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้อง

โดยลุงของน้องมิ้นเนี่ยนะคะคุณลุงสุภาชัยรอสันเทียบอกว่า
ตอนนี้ลุงก็ยังรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
สงสารหลานลุงก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบบเบาะ
รักแล้วก็เป็นห่วงเหมือนลูกแท้เลย
ทีนี้อย่างหนึ่งที่ลุงตั้งข้อสังเกต
เรื่องของการที่หลานเดินลงไปที่น้ำ
เพราะว่าลุงไปดูกล้องวงจรปิดในคุ้มเนี่ยนะคะไม่เจอภาพหลาน
ชาวบ้านที่เขานั่งอยู่ริมแม่น้ำมูลเนี่ยก็ไม่มีใครเห็น
ลุงก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมิ้นท์ลงไปในน้ำได้ยังไง

แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาพูดกันว่าเป็นเรื่องของผีบังตา
ถามว่าลุงเชื่อไหมเดี๋ยวไปฟังลุงละกันค่ะ
ผมอยู่กลางแม่น้ำนู่นน่ะ
ผมทอดแหอยู่ผมไม่รู้ว่าหลานผมลงไปได้ยังไง
ผมขึ้นมายังไม่รู้เลยว่าไม่มีอะไรเอกใจสักนิด
ผมก็ไม่ได้ยินคำพ่อเอ้ยแม่เอ้ยอีกแล้ว
คือลุงบอกนะว่าลุงไม่ได้เชื่อเรื่องผีบังตา
แต่ลุงก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงรอดสายตาคนแถวนั้นไปได้
ศพของน้องเนี่ยตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะคุณป้า
ป้าเนี่ยเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กเวลาน้องจากไปแบบนี้
ป้าก็ทำใจไม่ได้นะคะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ